รับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะค่ำนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิต
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ความสัมพันธ์
ของอ้ำแล้วก็แอมพิธานกัน บ้างดีกว่าหลายๆคนให้ความสนใจมากมัน ยังไง คะ

เขามีการโพสต์รูปภาพของหนุ่มแอม

ซึ่งคุณอ้ำเองก็มีการตอบกลับแบบเล็กน้อย
แต่ว่าล่าสุดที่น่าจับตา ค่ะแค่นั้นนิดเดียวเลยแต่ว่าล่าสุดที่มันน่าจับตามองมากยิ่งกว่าก็คือคุณเอสุภาชัยเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัว เล็กน้อยมากจริงคุณอ้ำตอบว่าค่ะ
คุณอ้ำเนี่ยเขาได้มีการโพสต์คลิปซึ่งเป็นโมเมนต์หวานระหว่างอ้ำแล้ว
ก็แอมความยาวเนี่ยสามสิบวินะจ๊ะอะงานนี้ลุ้นขึ้นหรือเปล่าพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ผู้จัดการซุปตาคนดังเอสุภชัยในฐานะเพื่อนสนิทของ
เอกสาวอัมพัชราภาครึ้มอกครึ้มใจหรือจะจงใจขานรับเสียงเรียกร้องจากกองเชียร์อัมแอมกันแน่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะจู่ๆก็โพสต์คลิปวิดีโอความยาว สามสิบ กว่าวินาทีลงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยภาพทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ ภาพที่ปรากฏในคลิปดังกล่าวล้วนแล้วแต่เป็นภาพของคู่ร้างอัมพัชราภาและแอม
พิธานเมื่อครั้งยังหวานชื่นอยู่เคียงข้างกันในหลายเหตุการณ์ที่น่าประทับใจ
เป็นความพอเหมาะพอเจาะที่คลิปวิดีโอดังกล่าวเกิดขึ้น
จากการที่โทรศัพท์รวบรวมโมเมนต์แสนหวานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
พร้อมกับใส่เพลงในคลิปให้เองซึ่งก็ทำให้บรรดาแฟนคลับส่งเสียงเฮ
พร้อมเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ลุ้นอยากให้คู่นี้มีลมพัดหวน
เพราะขนาดโทรศัพท์ยังเป็นใจซึ่งส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ตั้งตารอฟังข่าวดีอยากเห็นซุปตาสาวคนสวย
รีเทิร์นรักกับหวานใจไฮโซหนุ่มแอมอีกสักรอบค่ะ นี่ไงขนาด โทรศัพท์ยังเป็นใจ รวบรวม โมเมนต์มาให้ได้ติดตามกันเลย อะ อืม ดิฉันชอบคำนี้ โทรศัพท์ยัง เป็นใจเลยแฟนคลับจะขนาดไหนเขาบอกแฟนคลับ่ เนี่ยลุ้นมากเหลือเกินนะคะส่งข้อความคอมเมนต์กันมา เยอะมากว่าอยาก้ ให้คู่นี้เนี่ยกลับมาคืนดีกันอยากให้ได้ยินข่าวดี เออใชโอ โอ้จริงๆ คู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมาสี่ปีนะคะ แต่อาจจะมีแบบระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้ง อืม
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป